จากคดีที่มีคนร้ายเข้าไปฆ่าสองสามีภรรยาเป็นนักธุรกิจรายใหญ่ของตลาดโรงเกลือนะฮะ
ล่าสุดก็สามารถจับผู้ต้องหาได้หนึ่งคนแต่ว่าต้องมีการขยายผลซึ่งคาดว่าจะมีผู้ต้องหามากกว่านี้ครับ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทจิติรอดบางยางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
ร่วมกันแถลงข่าวปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นเพื่อคลี่คลายคดี
คนร้ายใช้มีดแทงนายพิพัฒน์ตั้งพงทองแล้วก็นางสาวสายันจันทาสองสามีภรรยา
เจ้าของพื้นที่ให้เช่าร้านค้าที่ตลาดโรงเกลือครับเหตุเกิด ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาในพื้นที่ของสภ.คลองหาดจังหวัดสระแก้ว
แล้วก็ความคืบหน้าล่าสุดสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะหลังจากที่ตำรวจก็พยายามที่จะสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
ที่สุดค่ะคุณผู้ชมค่ะก็สามารถขออนุมัติศาลจังหวัดสะแก้ว
ออกหมายจับนายวิชัยพุ่มเรืองหรือว่าต่ออายุ สี่สิบห้า ปี
ซึ่งในต่อไปปรากฏภาพในกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็มีพยานยืนยันว่านายวิชัยหรือว่านายต่อเป็นหนึ่งในกลุ่มคนร้าย
ที่ลงมือก่อเหตุในคดีนี้
ตำรวจเชื่อว่ามีผู้ร่วมขบวนการก่อเหตุครั้งนี้ไม่น้อยกว่าสี่คน
แล้วก็ตั้งปมสังหารไว้สามประเด็นหลักด้วยกันคือ
เรื่องแรกเรื่องการเมืองท้องถิ่น

แล้วก็ที่สามเรื่องของการให้กู้ยืมเงินนั่นเองค่ะ
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่ส่วนที่กำลังกันเข้าทำการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายหกแห่งครับ
จำนวนนี้มีบ้านของนายวิชัยที่ถูกออกหมายจับด้วยแต่ว่าไม่พบตัว
ต่อมาสามารถติดตามจับกลุ่มตัวที่จุดที่ตรวจค้นที่บ้านน้ำซับ

จึงจับกลุ่มตัวพร้อมยึดรถเก่งนะครับ
ก่อนนำตัวไปสอบสวนส่วนการตรวจค้นครั้งนี้
เจ้าหน้าที่ก็สามารถตรวจยึดได้หลายรายการครับ